ไปดูเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญกันบ้างนะคะ
วันนี้ไทยรัฐทีวีมีการเปรียบเทียบเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูล
หมวดว่าด้วยรัฐสภาหมวดเจ็ดนะคะ
ระหว่างฉบับของนายมีชัยฤชุพันธ์กับนายบวรศักดิ์อุวโน
ไปดูกันค่ะว่ามีเนื้อหาแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ชุดนายมีชัยฤชุพันธ์ในหมวดที่เจ็ดว่าด้วยรัฐสภา
ในส่วนเนื้อหาที่เกี่ยวกับสภาพผู้แทนราษฎร
ฉบับนายมีชัยกำหนดให้ใช้สอสอแบบจัดสรรปันส่วนผสมจำนวน ห้าร้อย คน
โดยมีสอสอแบบแบ่งเขตจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน
แบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ใช้บัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเพียงใบเดียว
โดยใช้เลือกตั้งสอสอและแบบพักการเมืองในคราวเดียวกัน

เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้

จะเป็นสสหรือมาจากคนนอกก็ได้
ขณะที่ฉบับคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูล

กำหนดให้สอสอใช้ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วน

มีสอสอจำนวนไม่น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน

โดยมาจากแบบแบ่งเขตจำนวน สามร้อย คน
และมาจากบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน

นอกจากนี้นะคะฉบับนายบวรศักดิ์ไม่ได้กำหนดให้พรรคการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในระหว่างจัดการเลือกตั้ง
แต่ให้ไปลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎร
ส่วนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งฉบับนายมีชัยมีการปรับแก้ไขจากเดิม
โดยให้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง
ขณะที่ฉบับนายบวรศักดิ์นะคะให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีอายุไม่น้อยกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม
ของปีที่มีการเลือกตั้งเหมือนรัฐธรรมนูญในอดีตที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสฉบับนายมีชัยกำหนดไว้ สิบเจ็ด ข้อ
โดยหนึ่งในสิบเจ็ดข้อห้ามมีการยกเลิกข้อห้ามสำหรับผู้ที่ถูกเคยถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งมาใช้ถ้อยคำใหม่
ให้ผู้อยู่ระหว่างต้องห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามมาลงสมัครรับเลือกตั้งสส.
จากเดิมที่ฉบับนายบวรศักดิ์กำหนดไว้ให้ผู้ที่เคยถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งเพราะร่ำรวยผิดปกติหรือส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่จะลงสมัครสสไม่ได้
นอกจากนี้นะคะฉบับนายมีชัยไม่ได้กำหนดให้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรมีตัวแทนจากพรรคการเมืองในซีกของพรรคฝ่ายค้าน
ขณะที่ฉบับของนายบวรศักดิ์อุวรรณโณกำหนดให้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรมาจากพรรคการเมืองในซีกของฝ่ายค้านได้
ในส่วนของเนื้อหาว่าด้วยวุฒิสภาฉบับของนายมีชัยกำหนดให้สวมีจำนวน สองร้อย คน มาจากวิธีการคัดเลือกกันเองจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ โดยใช้วิธีการเลือกตั้งแบบไขว้กลุ่มกัน
ขณะที่ฉบับนายบวรศักดิ์นะคะกำหนดให้สวมีจำนวนไม่เกิน สองร้อย คน มาจากการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งคน ส่วนที่เหลือให้มาจากการสรรหา